คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ต้องตามกันต่อค่ะ
เพราะว่ามีหลายมิตินะคะที่มันเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะต้องแก้ไขปัญหาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสายสาย
ซอยสุขุมวิทย์ร้อยสามหรือว่าซอยอุดมศุกร์นะคะ
ที่มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างสองวินทะเลาะวิวาดกัน
มีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนตายมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ผู้เสียชีวิตเคยขับวินนี่แหละค่ะแต่ว่าเปลี่ยนไปเป็นพนักงานส่งของบริษัทเคอรี่
แล้วก็ถูกยิงจนเสียชีวิตนะคะ
ผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็อาจจะยังพูดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเออถูกลุกหลงแบบเต็ม
ก็ต้องมีการตรวจสอบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อเหตุทะเลาะวิวาสหรือเปล่า
เพราะส่งผลกับรูปคดีส่งผลเกี่ยวกับค่าชดเชยในคดีอาญาต่างนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันแรกเนี่ยมีข่าวว่ามี อีกคนนึงไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แต่ตำรวจได้ยืนยันข้อมูลแล้วนะครับว่า ปั๊มหัวใจช่วยขึ้นมาได้
ใช่ค่ะดังนั้นเหตุการณ์นี้เสียชีวิตหนึ่งคนก็คือพนักงานเคอรี่
และสิ่งที่ต้องตามกันต่อก็คือแล้ววินสองวินเนี่ยตกลงถูกกฎหมายไหมล่ะ
แล้วถ้าถูกหรือไม่ถูกกฎหมาย เนี่ย จะส่งผลต่อเรื่องคดีไหม อุ้ยนี่ ไงโดนแล้วล่วงแล้ว
จะถูกหรือไม่ถูกกฎหมายเนี่ยนะคะก็ไม่ส่งผลกับเรื่องของคดีความ
เพราะมันเป็นคดีอาญาที่คุณมายกพวกตีกันมีคนเจ็บมีคนตาย
แต่มันส่งผลเกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไง
ต้องมาตรวจสอบคุณปล่อยประละเลยให้วินรถจักรยานยนต์ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย

คือนอกจากเรื่องคดีที่ต้องดำเนินคดีกันแล้วเนี่ย
มูลเหตุที่ทำให้เกิดการก่อตัวและเป็นปัญหา
จนถึงขั้นตีรันฟันแทงกันเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปสะสาง
ใช่ค่ะเพราะว่าคาดว่าเกิดขึ้นเพราะแย่งลูกค้ากัน
วินอยู่ใกล้กันเกินไปแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของวินเขาเองด้วยนะคะ
วินหนึ่งก็อยู่ซอยอุดมศุกร์หนึ่งอีกวินหนึ่งก็อยู่หน้าธนาคารไทยพาณิช

เถื่อนหรือไม่เถื่อน ต่อให้ไม่เถื่อน มีคนคุมวินไหม

แล้วทำไมถึงตั้งตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเรียกเก็บเงินค่าอยู่ในวิน
เดือนละสามพันห้าร้อยบาทต่อคันได้อย่างนี้

ใช่ค่ะคือหลายเรื่องจริงจากเหตุการณ์นี้ที่ต้องสะสางกันต่อนะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะเรื่องของการดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
อันนี้เป็นพื้นที่ตำรวจสนบางนานะคะ
ตำรวจบอกว่าคนที่ก่อเหตุทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่วินไหน
ไม่ว่าจะเป็นวินเถื่อนหรือวินถูกต้องตามกฎหมาย

เดี๋ยวก็ต้องมาแจกแจงว่ารวมกันทะเลาะวิวาส
หรือเป็นการทำร้ายร่างกายหรือเป็นยังไงในส่วนของรายละเอียดของคดี
แต่ว่าตอนนี้มีการออกหมายจับมาทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ
หมายจับชุดแรกสามคนจับได้สองอีกคนนึงหลบหนี
แต่ว่าในวันแรกเนี่ยจับกลุ่มได้เพิ่มอีกหนึ่งคน

คนนี้มีปืนจุดสี่ห้าแล้วก็รับสารภาพว่าอยู่ในเหตุการณ์

ส่วนหมายจับชุดที่สองเนี่ยออกหมายจับมาสี่คนนะคะ
จับได้สามยังหลบหนีอีกหนึ่ง
แล้วคนที่หลบหนีเป็นคนเจ็บด้วยเหมือนเป็นเจ้าของวินอุดมศุกร์หนึ่งอะ

ในคลิปที่ว่ามีคนเข้าไปลุมตี
แล้วหนึ่งในนั้นมีผู้ชายเสื้อแดงที่
จะใช่หนุ่มเคอรี่หรือเปล่าก็ไม่รู้เอาค้อนไปฟาดอะนะ
อันนี้ชื่อนายประมุก ว่ากันว่า ใช่ค่ะ
เป็นผู้ดูแลวินปากซอยอุดมศุกร์
ไม่ใช่วินตรงที่ไทยพาณิชย์นะ

ทีนี้มาดูในส่วนของรายละเอียดการดำเนินคดีนะคะ
พนักงานสอบสวนสนบางนาคุมตัวผู้ต้องหาชุดแรกค่ะ
นายปียะพวงเกษร
นายรังสรรค์สอนชัยยากร
สองคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับชุดแรกนะคะ
รวมถึงนายเจริญเจริญผลคนนี้ถูกจับเพราะว่าตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ใกล้กับจุดเกิดเหตุแล้วนายเจริญเนี่ยมีปืนจุดสี่ห้าแล้วก็รับว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
นำสามคนนี้ไปขออำนาจศาลจังหวัดพระขนงฝากขังชั่วคราว
ค้านการประกันตัวนะคะคดีนี้เป็นคดีอุกชะกันอัตราโทษสูง
ถ้าปล่อยไปเดี๋ยวจะหลบหนีแล้วก็ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
คนนี้ยังให้การภาคเศษว่าไม่ได้เอาปืนไปร่วมก่อเหตุ
ภายหลังศาลจังหวัดพระขนงพิจารณาเห็นควรว่าไม่ให้ประกันตัวทั้งสามคนค่ะ
ก็เลยส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันที
พันตำรวจเอกธวัชเกียรติจินดาควรสนองรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าก็เลยบอกว่า ครับจากเมื่อ วานนะครับที่
หลังศาลจังหวัดพระขนงอนุมัติหมายจับเพิ่มอีกสี่คน
รวมกับกลุ่มแรกสามคนหมายจับเจ็ดคนแล้วนะคะ
แล้วมีมามอบตัวเพิ่มคนหนึ่งชื่อว่าในเบสหรือนายจีรพงศ์วิบูลรัชกิจ
เป็นอดีตอาสาสมัครกู้ภัยแล้วจับได้เพิ่มอีกสองคือนายมานพมิ่งมงคล
และนายพันศักดิ์พระทรัพย์ซึ่งสองคนนี้ค่ะภาพชัดเลยว่าอยู่ในที่เกิดเหตุ
ทีนี้ยังเหลืออีกสองสำหรับชุดแรกนี้นะคะ
นายวัญชัยมงคลเข็มอันนี้ถูกออกหมายจับชุดแรกเลยหนีอยู่
และนายประมุกวิเชียนดิหลกกุลเป็นหัวหน้าวินอุดมศุกร์ซอยหนึ่ง
ถูกออกหมายจับชุดที่สองคนนี้ก็ยังหนีอยู่
นายประมุกบาดเจ็บอย่างที่บอกเพราะว่าถูกตีหัวนะคะ
แต่ทนายความของนายประมุกได้เข้าพบพนักงานสอบสวน
บอกว่าเดี๋ยวจะขอเข้ามอบตัวนัดหมายเวลากับทางพนักงานสอบสวน
แล้วก็บอกว่านายประมุกรักษาตัวอยู่
เพราะว่าถูกตีหัวอาการดีขึ้นเดี๋ยวจะเข้าพบพนักงานสอบสวนแน่นอน
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการออกหมายจับเพิ่มอีกเป็นสิบรายล่ะค่ะ
นายเจริญที่ถูกแจ้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตยึดปืนของกลาง
ตำรวจบอกว่ายืนยันว่าอยู่ในที่เกิดเหตุจริง
เพราะว่าเจอปืนจุดสี่ห้าอยู่กับตัวนายเจริญนะคะ
ดังนั้นเดี๋ยวอีกเยอะค่ะไม่ต้องห่วง
ทุกคนที่อยู่ในคลิปตำรวจบอกว่าถูกดำเนินคดีหมดนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปชุมชนรุ่งเรืองหนึ่ง
ในชุมชนโอ้โหคนยังพูดกันถึงเหตุการณ์นี้ค่ะ
หลายคนบอกกลัวนะกลัวว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีก
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
นางแดงจิตกระแสเป็นแม่ของนายวีรวัตร
พึ่งครุฑอายุยี่สิบปีที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
เพราะว่าถูกยิงอะค่ะแม่ก็เลยตอบคำถามหลายอย่าง
เพราะว่าภาพตอนที่บาดเจ็บจนเสียชีวิตเนี่ย
ผู้เสียชีวิตเขาใส่เสื้อพนักงานเคอรี่
แต่ว่ามันมีภาพเป็นคลิปอีกมุมหนึ่ง
มีคนหน้าคล้ายผู้เสียชีวิตแล้วใส่เสื้อสีแดง
แล้วก็ไปร่วมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยอะค่ะ
แม่ก็เลยบอกว่ายอมรับแบบนี้
วันเกิดเหตุ นายวีรวัตรลูกชายเนี่ย

ใช่จริงแต่แม่บอกว่าลูกชายไม่ได้รู้เห็นอะไรด้วย
แล้วแม่ก็พยายามไปบอกลูกชายว่าให้กลับบ้านเถอะ
พอมาถึงบ้านลูกชายก็เลยไปเลื่อนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ถูกกระสุนปืนซุดลงเสียเลือดเยอะ
เสื้อสีแดงที่ใส่อยู่ตั้งแต่ต้นเลือดเต็มเลย

แม่ก็เลยยืนยันว่าลูกชายถูกลูกหลงจริง
เป็นผู้ถูกกระทำจริงอันนี้แม่ของผู้ตายยืนยันแบบนี้นะคะ
ดอกเลยหลายดอกเลยเพราะเราลากอะคุณดูจากกล้องเดี๋ยว

เพราะว่าเลือดมันออกผุดผุดผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะว่าขณะที่ชันใบชนะสูตรศพอะ หมอบอกว่า สมองฉีกขาดคล้ายๆปืนมันเป็นแบบยิงเข้าไปแล้วไป ระเบิดข้างใน อืม แล้วทะลุข้างหลังอะเป็นรู แล้วมันไปแตกกระจายข้างใน
แต่วันแรกแม่ไม่ได้บอกเรื่องนี้ไง ใช่ไหม ใช่
จนชาวเน็ตเขาก็ไป จับสังเกตกันนะนะ แต่แม่เขาก็ยังไม่ได้พูดเรื่องที่ว่า ค่ะ
ลูกชายไปร่วมก่อเหตุอะไรด้วยนะก็บอกแค่ว่าใส่เสื้อสีแดงอะ
ส่วนในภาพในคลิปอะไรพวกนั้นก็คงต้องรอฟังกันต่อไปนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับหัวหน้าวินรถจักรยานยนต์
หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ ฝั่งตรงข้าม กับปากซอยอุดมศุกร์ตรงริมถนน
ตรงนั้นนายประมุกใช่ไหมที่เขาเป็นหัวหน้าวิน
แต่อันนี้หัวหน้าวินจักรยานยนต์หน้าธนาคารไทยพาณิชย์
เขาบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันก็เริ่มต้นมาจากการต้องการยึดอำนาจของวินฝ่ายตรงข้าม
ที่อยากให้ตรงธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยยุบวิน เพราะต้องการให้มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เหลือเพียงวินเดียวแถวนั้น เนื่องจากที่วินฝั่งตรงข้าม
มีการเก็บเงินค่าอยู่ในวินเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทต่อคัน
แล้วมีสมาชิกในวินอยู่สองร้อยกว่าคน สองร้อยกว่าคัน
หากยุบวินแล้วไปรวมวินเดียวก็เท่ากับว่าจะได้สมาชิกเพิ่มขึ้นอีก
ก็จะมีเงินรายเดือนเพิ่มขึ้นมากไปอีก
แต่ว่าวินทางฝั่งธนาคารไทยพาณิชย์ เขาไม่มีการเก็บเงิน
เขาก็ไม่ยอมไปกันเพราะส่วนใหญ่แล้วกลุ่มที่มาวิ่ง
ตรงฝั่งธนาคารไทยพาณิชย์เป็นวัยรุ่นในชุมชนที่มาหารายได้เป็นอาชีพเสริม
เมื่อมีฝ่ายได้เปรียบเสียเปรียบเกิดขึ้นก็เลยมีปัญหากัน
เคยนัดเจรจากันมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งแรกคุยกันไม่เป็นผล
ก็เลยต้องนัดครั้งที่สองแต่ครั้งที่สองเนี่ยที่นัดคุยกันเนี่ยมันรุนแรงกว่าครั้งแรก
ตกลงกันไม่ได้จนเกิดการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้น
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคิดว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะวางแผนมาเป็นอย่างดี
มีการวางกำลังมีอาวุธครบมือตั้งแต่ช่วงเช้าเด็กในวินของตัวเอง
บางคนก็ถูกยึดเสื้อวินถูกยึดรถถูกทำร้ายร่างกาย
มีการกระจายกำลังไปดักหน้าดักหลังจนไม่สามารถหนีได้
โดยฝั่งตรงข้ามเป็นคนเริ่มปะทะก่อนฝั่งของตัวเองก็เลยต้องสู้กลับ
โดยหาอาวุธมาจากข้างทางไม่ได้เตรียมการเอาไว้
แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเตรียมหมดอันนี้หัวหน้าวินฝั่งธนาคารไทยพาณิชย์เขาอ้างนะ
ขออนุญาตที่พาดพิงชื่อธนาคารเขานะเขาอยู่ตรงจุดนั้นพอดี
ขณะที่ในคลิปที่เห็นว่าทางฝ่ายของตัวเองไปรุมทำร้ายร่างกาย
นายประมุกวิเชียนดิหลกกุลหัวหน้าวินฝั่งตรงข้ามนั้น
หัวหน้าวินจักรยานยนต์หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ยอมรับว่ามีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นจริง
แต่นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของคลิปเท่านั้นเพราะทางฝั่งตรงข้าม
ได้ไล่ต้อนฝั่งตัวเองมาแล้วก็ทำร้ายร่างกายฝั่งของพวกเขาเหมือนกัน
ส่วนในคลิป ที่เผยให้เห็นนายวีรวัตรผู้เสียชีวิต
เขาอยู่ในเหตุการณ์จริงแต่ก็ไม่รู้ว่า ไปทำไม
เพราะว่าขณะนั้นมันเป็นช่วงชุลมุนสุดท้ายนี้อยากให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพราะทางฝั่งตรงข้ามก็มีคนถูกยิงและบาดเจ็บเหมือนกัน
ไม่ใช่มีแต่ฝั่งทางวินของนายประมุกแต่ก็ไม่เห็นมีการร้องเรียน
ซึ่งก็อยากทราบว่าแท้จริงแล้วใครเป็นคนยิงพร้อมกับยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าฝั่งตัวเองไม่ได้เป็นคนยิงแน่นอน
ส่วนที่บอกว่าวินฝั่งตรงข้ามจดทะเบียนขึ้นวินอย่างถูกต้อง
ความจริงแล้วเป็นการไปจดทะเบียนไว้ตรงจุดหนึ่งแต่มาตั้งวินอีกจุดหนึ่ง
เพราะว่าวินที่ตั้งอยู่เนี่ยมันคือริมถนน ตามปกติแล้วมันตั้งไม่ได้
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบความถูกต้องเรื่องการตั้งจุดวินด้วย
เขาเริ่มก่อนก็คืออันดับแรกคือเขารวมกลุ่มคนวางแผนมาเรียบร้อยแล้ว
ตรงนี้มีคนประมาณนี้ประมาณสามสิบตรงนี้ยี่สิบแล้วก็อาวุธครบมือคือกระบองดำที่เห็น
วิ่งวินนี่เขาแจกกระบองดำคนละคนละอันเหรอผมถามแค่นี้ ใช่ไหม
อันนี้คือการ เตรียมการมาก่อนแล้วล่วงหน้า ครับแล้วก็พอใครขับเข้าไป ก็บอกไล่ถอดเสื้อไล่อะไรเงี้ย
บางคนบอกว่าหมดเวลาของมึงแล้ว กูเอาคืนแล้ว
บางคนมีบาดแผลเลยโดนซ้อมเลยโดนโดนตรงนั้นเลยในคลิปว่ามีทางพวกเราเฟี่ยงอะไรไปใช่ไหม
แต่พวกเขาถือไม้มีเขาเตรียมไว้หมดแล้วเขาล้อมปิดด้านหลังด้วย
จนเขาไล่มาเห็นไหมในคลิปไล่ไล่พวกเราเข้ามาซอกหลังเข้ามาเสร็จพวกอีกชุดหนึ่งของเขาอะ
ชุดประมุกอะ ที่มีประมุกเป็นแกนนำอะ นำนำนำเข้ามาอีก
ไล่ไล่ตีพวกเราปิดประทะเข้ามาจนมาประทะกับพวกเรา
ที่เราเห็นว่าลุมตีเขานะไม่ใช่เขามาคนเดียวนะ
ดูให้จบด้วยคลิปด้านหลังว่าตามกันอีกเท่าไหร่แล้วเขาพูดว่าไง
ทำไมพวกมึงมาช้าจังพวกผมวิ่งเข้าซอยมาแล้ว

แล้วปืนนี่มาจากไหนถ้าไม่ได้เตรียมการมา
สามสี่กระบอกอะยิงสาดเข้ามาแล้วในซอยในชุมชนลูกเด็กเล็กแดงเขารู้เรื่องเหรอ
เอาแค่นี้ดีกว่าคุณดูแล้วกันว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง
ใครผิดใครถูกดูจากคำนวณตรงนี้ก็พอ
ผมต้องการให้นักข่าวไปสืบหน่อยไงไปดูหน่อยไงว่าทำไมอะ
เขาก็โดนยิงอ๋อเขาไม่ไม่ร้องเรียนอะไรเหรออืม
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของนายประมุกที่เป็น
แม่ศรีอรุณวิเชียรดิลกกุล แม่บอกว่าคุยกับลูกชายแล้วตอนนี้ลูกชายยังอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าแผลเต็มตัวเลย มีแผลถูกฟันที่คอ แผลที่หัวเนี่ยเย็บหลายเข็มเลยนะ แล้วก็ปวดหัว มีเลือดออกหูยังต้องอยู่โรงพยาบาลนะคะ คุณแม่ศรีอรุณอืม บอกว่ายืนยันว่าจะพาลูกไปมอบตัวแน่ๆไม่หนี ทำผิดก็

มันไม่ได้ ต้องการแบบมาวิ่งแบบไม่ถูกต้องแบบนี้มันไม่ได้
ตอนนี้ตำรวจเขาก็บอกว่าให้ไปมอบตัวแม่ก็บอกว่า ลูกชายแม่เนี่ยยังอยู่โรงพยาบาลอยู่มอบตัวมอบแน่อยู่แล้วเพราะ ไม่ให้ลูกหนีถึงผิดถึงยิงด้วยตัวเองก็ไม่ไม่ไม่กลัวติดก็ติดธรรมชาติของคนถ้าผิดต้องยอมรับผิดกล้าทำก็ต้องยอมแต่สภาพในคลิปมันไม่ใช่ลูกแม่ ทางแม่ตัวหน้านะ ทางแม่มีปืน

กินเถอะช่างเขาคือว่าเหมือนว่าเขาก็ไม่มีที่จะมาหากินใช่ไหมล่ะเขามาขอข้าวเนี่ยในชามในในชามที่เรากินอยู่เนี่ยถ้าคนละช้อนสองช้อนมันก็ไม่หนักหนาเราก็ยังพออยู่ได้ มันก็สอนลูกอย่างนี้ ตลอดเวลาเลยนะมันก็ไม่มีปัญหา ทีนี้ไอ้ทางฝ่ายนู้นน่ะพอได้วิ่งวิ่งปุ๊บมันก็กลายเป็นการตั้งวินละอืมอืมอืมเราไม่ให้เขาวิ่งเพราะว่ามัน ไม่ถูกต้องอาจจะเป็นอย่างนี้ อ่าอ่า
แต่ไอ้ยังไงว่าที่เอาไปยึดเขาไม่ใช่เพียงแต่ว่ามึงมาทำนี่มันถูกต้องไหมล่ะ เออใช่ใช่ พอแย่ง มากๆเข้าเนี่ยเด็กบางคนเนี่ยมันมันเห็นอะ คือคนอะมันเคยพอมีกินแล้วอะพอตอนนี้พอรายได้มันตกอะ เพราะวินมันไม่ใช่ว่ามาขอวิ่งสิบคันสิบกว่าคันเขาแย่งลูกค้าเรา ปัญหานี้ว่าเขาแย่งลูกค้าเออเนี่ย ทีนี้แม่งมาเป็นร้อยแล้วเป็นวินแล้วอะ แล้ว มันหากินได้เหมือนเมื่อวันหากินพอเลี้ยงครอบครัวได้ อยู่ ครับเออ เออ อืม
ไอ้พวกนี้มาตักตวงไปจากขอข้าวช้อนขอยกชามยกหม้ออย่างเงี้ย
ไม่มีกินอะก็จะทำยังไงกันอะ ค่ะ อืมก็หลักๆเลยก็คือเรื่องรายได้และแย่งลูกค้า เออนี่แหละ คือเท่าที่ฟังจากทั้งสองฝ่ายนะ วินปากซอยอุดมสุขซอยหนึ่งเนี่ย
ฝั่งตรงข้ามที่อยู่ฝั่งไทยพาณิชย์เนี่ยเขาบอกว่าคุณน่ะจดทะเบียนไว้อีกตรงจุดหนึ่ง อืม
แต่คุณมาตั้งตรงจุดเนี้ยก็ถือว่าคุณผิด ส่วนฝั่งทางเนี้ยปากซอยอุดมสุขหนึ่งเนี่ย ค่ะ
ก็บอกว่าฝั่งคุณเนี่ยเถื่อนเต็มเพราะไม่ได้ขึ้นทะเบียนอะไรเลย
วันนี้นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปวินที่อยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
ไม่มีแล้วเงียบกริบตอนนี้ ไม่ได้วิ่งแล้วค่ะ ไม่ได้วิ่งเลย
สลายวินไปเลย ใช่ก็มีแต่อุดมศุกร์ซอยหนึ่งอะก็ยังมีอยู่
แต่จำนวนคนอะสองร้อยกว่าคันเนี่ย ใช่ใช่
อันนี้ต้องไปถามสำนักงานเขตบางนาเพราะว่าสำนักงานเขตเขาคือ
ผู้ที่จะอนุญาตค่ะว่าจะให้ตั้งวินได้ตรงไหนจะให้มีกี่คันค่ะ
สองร้อยกว่าคันเนี่ยคุณได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้อง
หรือไม่อย่างไร คืออนุญาตไปแล้วก็ต้องมาตรวจสอบให้หน่อยเนาะ
ว่าไอ้ที่อนุญาตไปเขาทำตามที่ขอหรือเปล่า
บางทีอะวิ่งเกินอยู่ผิดจุดอะไรแบบนี้ไง แล้วมันก็เป็นปัญหานี่ไง
จากนิดหน่อยมันก็สะสมบานปลายไปเรื่อยจนยกพวกตีกัน
ตั้งแต่วันแรกเลยนะว่าถึงแม้จะมีปัญหากันเนี่ย
แต่จะให้ไปยกเลิกวินรถจักรยานยนต์รับจ้างมันยกเลิกไม่ได้หรอก
ซอยนี้คนเยอะ ลูกค้าเยอะ ใช่คุณก็ต้องทำให้ถูก ทำให้ถูกระเบียบ อ่าถูกต้องครับ เดี๋ยวชาวบ้านเดือดร้อน ครับ
ลูกค้าคนไปใช้บริการก็บอกว่าจะเห็นอยู่สองกลุ่มอยู่แล้วค่ะ
กลุ่มหนึ่งจะเป็นวินที่มีอายุเยอะหน่อยค่ะคนขี่อาจจะมีอายุหน่อย
อีกวินหนึ่งจะเป็นกลุ่มเด็กวัยรุ่นค่ะแต่คนใช้บริการเขาก็ไม่รู้หรอก
วินไหนถูกวินไหนผิดเห็นใส่เสื้อกั๊กเขาก็ใช้บริการนึกออกไหม
ถึงเวลาเขาก็ไปแล้วใช่ครับแต่เขาบอกว่าส่วนใหญ่จะใช้บริการวินที่เป็นวัยรุ่น
เพราะว่าอยู่ใกล้กว่า เจอวินไหนก่อนก็ใช้บริการวินนั้นเพื่อความสะดวก
แต่พอเกิดเหตุการณ์เนี้ย เขาก็กลัวนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องใช้บริการอยู่ดี อืม

แล้วอย่างที่เราเห็นเป็นประจำทุกวันเนี่ยดินมันจะมีลักษณะ

คือลักษณะก็คือมีกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มแบบผู้ใหญ่ครับ

ใช่ส่วนมากผมจะขึ้นกลุ่มวัยรุ่นมากกว่าครับ
แล้วแล้วทำไมเราถึงเลือกใช้ของกลุ่มวัยรุ่น
เพราะว่ามันเดินมาปุ๊บแล้วเจอก่อนหรือว่ายังไงคะ

หมายถึงว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจะตั้งอยู่ตรงไหนเราถึงเห็น
กลุ่มวัยรุ่นจะตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ
ใช่กลุ่มผู้ใหญ่จะอยู่ตรงนี้ครับ

แต่เราเลือกเราเลือกเพราะว่าคือเราก็เลือกอันที่ใกล้ที่สุดใช่ไหมคะ

แต่ก่อนหน้านี้ก็คือมันเฉือนไหมเฉือนมากครับ
ถื่อนคือรุนแรงเลยครับ
อืมตอนนี้ตำรวจก็เลยไปดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง

ก็ถ้าฟังจากรายการถามตรงของคุณจอมขวัญเนี่ย
ก็เรียนให้ทุกท่านทราบด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคือผู้ในการสำนักงานเขตบางนาบอกว่า
สำนักงานเขตเนี่ยมีหน้าที่แค่รับเรื่องขึ้นทะเบียนวินเท่านั้นนะครับ
ไอ้เรื่องไปตีรันฟันแทงกันจะวิ่งถูกวิ่งเถื่อน
มีรถมาเพิ่มมีผู้มีอิทธิพลมาคุมวินหรือเปล่าสำนักงานเขตไม่เกี่ยว
เดี๋ยวจะไปว่าสำนักงานเขตเขาว่าทำไมไม่ดูแล แล้วใครอะ
คุณก็ทีนี้ก็ต้องไปให้ตำรวจแล้วล่ะ แล้วใครจะต้องตรวจสอบอะ
ก็ไม่รู้สำนักงานเขตบอกว่าแค่ขึ้นทะเบียนอย่างเดียว อ่านะฮะ อ๋อเหรอ อืม
ตำรวจก็ต้องไปไล่ตรวจสอบเอานะครับอ่าทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ก็คือกรณีของผู้เสียชีวิตหนึ่งคนจากเหตุการณ์นี้คือนายวีรวัตรพึ่งครุฑ
หนุ่มพนักงานส่งสินค้าเคอรี่วัยยี่สิบปี ที่ถูกยิงเสียชีวิต
อ่าจากข่าวตอนแรกบอกว่าถูกกระสุนลูกหลงนะนะ อ่า
ภรรยาเขาก็อายุสิบแปดตั้งท้องอยู่ด้วย ท้อง อ่อน ๆนะครับค่ะ ท้องสี่เดือน
ตอนแรกที่มีข่าวในวันแรกเลยเนี่ยหลายคนก็เห็นใจมากนะครับ
และหนึ่งในนั้นก็คือดารา นักแสดงตลกหญิงจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียด
หนึ่งบางปูนะฮะเธอก็ประกาศว่าขอช่วยเหลือ
เรื่องของผู้เสียชีวิตเนี่ยมอบเงินให้ครอบครัวสามหมื่นบาท ค่ะ
แต่พอมีข่าวในตอนหลังออกมาว่าเอ๊ะตกลงจะเป็นหนึ่งในผู้ร่วมไปก่อเหตุด้วยหรือเปล่า
ชาวโซเชียลก็เรียกร้องว่า อย่างนี้ต้องเอาเงินคืนไหมนะครับ
ล่าสุดนะครับหนึ่งบางปูนะครับเธอได้โพสต์ข้อความในเพจเฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่ายังไม่ทราบข้อเท็จจริงว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร
แต่ขออนุญาตโฟกัสที่เด็กในท้องที่ไม่รู้เรื่อง เพราะตั้งใจช่วยเหลือภรรยาผู้ตาย
เพราะสงสารลูกผู้หญิงด้วยกัน บางคนให้เอาเงินที่ทำบุญไปคืนมา
ขอยืนยันเจตนารมณ์ก็คือตั้งใจช่วยเหลือเด็กในท้องโดยไม่ต้องการนำเงินคืน
และขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ซึ่งหนึ่งบางปูยังได้เปิดใจกับทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าตอนแรกทราบข่าวแล้วก็มีแฟนเพจบอกว่าผู้เสียชีวิต
เป็นพนักงานเคอรี่เขาเพิ่งไปส่งสินค้าที่บ้านแฟนเพจนี่แหละ
เป็นสินค้าพวกครีมที่หนึ่งบางปูเขาเป็นเจ้าของแบรนด์อยู่พอเธอรู้ว่าภรรยาผู้เสียชีวิต
ตั้งท้องอยู่ด้วยก็เลยยิ่งสงสารและเห็นใจก็เลยช่วยเหลือไป
โดยที่ไม่ได้มองเป็นหลักว่าใครผิดใครถูกแต่สงสารแม่และเด็กนะครับ
ยืนยันว่าไม่เข้าข้างคนผิดอยู่แล้วแต่เรื่องนี้เธอช่วยด้วยความเป็นกลาง
โดยคิดถึงเรื่องของเด็กในท้องเป็นหลักนะฮะ
หรือเปล่าเพราะว่าหนึ่งขายของออนไลน์ใช่ไหมคะ
วันหนึ่งหนึ่งต้องส่งสินค้าพอสมควรเลย
แล้วเราก็เลยคุยแบบเฮ้ยพี่หนึ่งอยากทำบุญ
เราเลยคิดว่าเมียเขาก็ท้องช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันไปเนอะ
เพราะปกติชีวิตหนึ่งก็ทำบุญแทบทุกวันอยู่แล้ว
มันจะมีทั้งที่หนึ่งโพสต์และที่หนึ่งไม่โพสต์ก็มีนะคะ
คุณหนึ่งกำลังช่วยคนผิดอยู่อันนี้คือข้อความที่น้องแอดมิน
ลูกน้องพนักงานได้โทรไปบอกบอสเขาก็คือแฟนหนึ่ง
หนึ่งก็รู้พร้อมทุกคน หนึ่งก็เลยอยากอธิบายสั้น
ว่าหนึ่งขอบคุณที่เป็นห่วงหนึ่งนะคะ แต่หนึ่งก็ยังยืนยันเจตนารมณ์ดังเดิม
ว่าหนึ่งไม่เอาเงินคืนค่ะเพราะคนที่หนึ่งจะช่วยจริงจริง
ก็คือเด็กตาดำที่อยู่ในท้องสี่เดือนเนี่ย
ที่หนึ่งไม่รู้หรอกว่าใครผิดหรือใครถูก
อันนี้ให้ขออนุญาตให้เป็นเรื่องของกฎหมายท่านให้ให้เจ้าหน้าที่ท่านดำเนินการไป

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เคลียร์ไปก่อนหนึ่งเรื่องนะ
เอาเป็นว่าเธอก็ตั้งใจที่จะมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตเหมือนเดิม
ส่วนเรื่องอื่นก็ดูความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ